เหตุการณ์ที่พัทธลุงนะฮะตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งคลี่คลายคดีอยู่นะครับว่า
ตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับฝาแฝดพี่น้องนะที่เป็นผู้ชายวัยสามสิบเอ็ดปีสองคนนี้
ค่ะนะครับอ่าคนหนึ่งก็อ่าชื่อว่านายมานพ
อีกคนนึงชื่อนายมานนท์มานพนี่เป็นพี่ใช่ค่ะนะครับ
พฤศจิกายนแล้วก็หายตัวไปเลยนะครับยี่สิบแปด
พฤศจิกายนพบศพแฝดพี่ก่อนคือมานพอยู่ที่ฝ่ายน้ำล้นแถวบ้าน
นะครับ แล้วเมื่อวานนี้นะฮะ มาพบศพแฝดน้องคือนายมานนท์
ในท่อบล็อกที่มีพวกวัชพืชปกคลุมเต็มเลย
ในคลองไส้ไก่ของชนประธานริมถนนสายในหมู่บ้านบางม่วง
อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุง
แต่ชาวบ้านบอกว่า ถ้าจะเสียชีวิตพร้อมกันเพราะว่า
ขี่จักรยานยนต์ตกลงไปในคลองฝ่ายน้ำล้นเพราะว่าพี่ชายที่พบศพก่อนเนี่ย
มีจักรยานยนต์อยู่ด้วยเนี่ยศพของน้องไม่น่าจะไหลมาตรงนี้ได้
มันไหลกันไม่ถึง ใช่ค่ะเพราะว่าจุดระยะห่างของการพบศพเนี่ย
มันมันห่างกันพอสมควร มันไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุ
ใช่ก็เนี่ยฮะตำรวจก็ต้องไล่แล้วครับว่าตกลงแล้ว
อุบัติเหตุหรือฆาตกรรมอำพลางแล้วมันมีต้นสายปลายเหตุจากอะไรกันแน่นะครับ
ความคืบหน้าคดีวันนี้นะครับถ้าย้อนไปเนี่ยนะฮะก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปดูจุดที่พบศพนายมานนท์แฝดน้อง
ซึ่งเป็นคูน้ำเล็กลักษณะคลองไส้ไก่อยู่กลางสวนยางพารา
คลองไส้ไก่นี่เป็นคลองที่ชาวบ้านเขาจะขุดกันเองเอาไว้ระบายน้ำเอาไว้รดน้ำต้นไม้
น้ำท่วมก็ระบายน้ำก็ขุดไปเรื่อยฮะตามสวนตามไร่คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมาเหมือนไส้ไก่
เขาเลยเรียกคลองไส้ไก่ จุดเนี้ยเจอศพนายมานนท์แฝดผู้น้องเมื่อวานนี้นะ
ผู้พี่เนี่ยนายมานพที่เจอศพก่อนตั้งแต่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนเนี่ย
ชาปนกิจไปแล้วนะ แต่ยังตามหาตัวน้องไม่เจอ ใช่ค่ะเมื่อวาน
พอชาปนกิจศพพี่เสร็จปุ๊บเจอศพน้องใช่นางปรานีวันคงจันทร์อายุห้าสิบปี
เป็นแม่ของฝาแฝดทั้งสองศพนะครับพาคุณระวีการผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปดูจุดที่พบศพนายมานพแฝดผู้พี่ซึ่งอยู่ที่ฝ่ายกักเก็บน้ำ
ห่างจากจุด คลองไส้ไก่ที่พบศพแฝดน้อง
สักแค่ประมาณหกร้อยเมตรนะฮะ แม่บอกว่าแม่เนี่ยแยกทางกับพ่อไปแล้ว
ตอนนี้ สามีเก่าเนี่ยอดีตสามีเนี่ยอยู่ที่สตูนนะ
แล้วลูกก็อยู่กับพ่อเมื่อเย็นวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
ลูกชายทั้งสองคนออกจากบ้านหลังเลิกงานออกไปพร้อมกัน
พร้อมกับรถจักรยานยนต์หนึ่งคันไม่รู้ว่าใครเป็นคนขี่
เพราะว่าออกไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาบ้านอีกรุ่งเช้ายี่สิบแปดพฤศจิกายน
มีคนไปพบศพนายมานพแฝดพี่ที่ฝ่ายเก็บน้ำนะ
แล้วเช้ายี่สิบเก้าพฤศจิกายนก็พยายามตามหานายมานนท์แฝดน้องกัน อืม
แต่หายังไงก็ไม่เจอนะครับเจ้าหน้าที่ก็มาระดมกำลังค้นหากัน
หายังไงก็ไม่เจอนะครับ ระหว่างนั้นก็ตั้งสวดศพแฝดพี่ไปด้วยนะครับ
แล้วก็ส่งศพแฝดพี่ไปชนะสูตรที่มอหาดใหญ่ รับศพมาชาปนกิจไปเมื่อวานนี้
ค่ะ ห้าธันวาคม พอชาปนกิจศพพี่
มีชาวบ้านมาบอกว่ามีคนไปเจอศพแฝดน้องแม่ก็ไปดูนะ
และแม่ก็ยืนยันว่าลูกตัวเองเป็นคนดีไม่เคยมีปัญหากับใคร
ไม่รู้ใส่โถเนียนหนาไม่ไล่ไล่วันเลว ถึงก็ยืนกันก็ลงมาเล่นกันถึงก็แกว่าเอาแล้วนู่เฮ็ดอะไรหอกนัว ถึงก็น้องสาวกับอมารินก็ก้มลงไปเล่ก็ได้รู้ว่าเป็นตีนลูกชายลูกก้องก้องปลาที่รอที่รอกันเลย ปลาก็ไป
ป้ารถไปถึงจอดป้าก็เลยลงจากรถโดดลงไปเลยวิ่งไปเลย พอป้าไปเห็นตีนป้าก็บอกว่าโลกล้องป้าป้าจำได้แม่ไม่ยอมนะพอแม่คิดว่าไม่นะมันเป็นฆาตกรรม
ไม่ใช่ว่าอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรผีมาอยู่ในนี้น้องไปอยู่ในรูทออะ
มั่งใช่ไหมนายกับเมื่อต้องคนช่วยเรื่องมั่งอย่าแหน่งดูได้ไม่เคยเขาไม่เคยออกห้าเลยนะต่างว่าคนปีปอบรับเรียวคนน้องไม่ปอบก็ไม่

รถเครื่องขึ้นแต่เต็นตรงรถเครื่องเกี่ยวว่างรถเครื่องปิด
แต่ถึงตลอดอุบัติเหตุจริงแต่ใจน้องไม่เล่นตรงนี้น้องมาอยู่ในลู่ต่อใจ
ซึ่งคดีนี้ก็เช่นกันค่ะทีมข่าวของเราก็ต้องค่อยแกะรอยแกะปมไปทีละเปราะทีละเปราะนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของแฝดคู่นี้
ก็ต้องไปเริ่มต้นจากจุดแรกก็คือการพบศพแฝดผู้พี่

คนนี้หายออกไปจากบ้านยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนพบศพแฝดผู้พี่คือยี่สิบแปดพฤศจิกายน
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่พบศพแฝดผู้พี่เป็นคนแรก
คือเขาจะได้เล่าให้ฟังว่าลักษณะการพบศพเนี่ยมันเป็นยังไงมีหลักฐานอะไรบ้างหรือเปล่า
นายอสันโต๊ะขวัญอายุยี่สิบหกปีค่ะเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละค่ะ
เป็นคนแรกที่พบศพแฝดผู้พี่นายมานพแฝดผู้พี่
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะระหว่างทางกลับบ้านช่วงห้าโมงเย็นยี่สิบแปดพฤศจิกายน
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านห้วยเก็บน้ำแล้วเขาเห็นถุงดำลอยอยู่ในน้ำค่ะ
พอขับเข้าไปใกล้ๆเห็นว่าคล้ายคนไม่ใช่ถุงแล้วแหละ แต่ก็ไม่แน่ใจ
ภรรยากับหลานที่มาด้วยกันไม่กล้าเข้าไปดูก็เลยย้อนกลับบ้านไปก่อนนะคะ ครับ
แล้วก็ชวนพี่ชายมาช่วยกันดูหน่อยมาช่วยดูหน่อยว่าจริงแล้วมันคือถุงหรือมันคือศพหรือมันคืออะไร
พอรู้ว่าเป็นศพเนี่ยนะก็รีบแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ คือลอยอยู่เหนือน้ำนิดนึงแล้วก็เห็นดำๆอยู่ประมาณห้าสิบเมตรจากที่
ขี่รถอยู่ตอนแรกห้าสิบเมตรเห็นดำๆอยู่แล้วก็ เอะใจแล้วว่ามีใครมาทิ้งอะไรไว้ในในน้ำครับเห็นดำๆน่าจะเป็นถุงดำอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็ขี่กลับบ้านไปเรื่อยๆ ขี่กันไปแล้วก็หันไปดูแวบหนึ่งพอดูเห็นว่าเออ น่าจะเป็นคนแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่ถุงดำแล้วก็ช่วงแขนกับช่วงหน้าจะโผล่จากน้ำ
แล้วก็ช่วงเท้าก็จมอยู่ในน้ำโผล่ก็โผล่ไม่เยอะ
คือโผล่นี้ ไม่ใช่ถุงนั่นแหละคนนั้นแหละ
ถ้าไม่สังเกตดูดีก็ไม่เห็นเหมือนกันเพราะข้างห้วยมันจะรกนิดนึง
นายอาซันบอกว่าแฝดผู้พี่ลอยอยู่ในน้ำเป็นศพลอยอยู่ในน้ำ
ทีนี้ค่ะถามว่าแล้วรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล่ะอยู่ตรงไหน
นายอาซันบอกว่าตอนแรกที่เจอศพลอยอยู่ในน้ำเนี่ยนะคะเขาไม่เห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะ
เขาไม่เห็นแต่พอเจ้าหน้าที่ไปเจอว่าไปจมน้ำอยู่ในริมตลิ่งเนี่ย
นายอสันบอกว่าจริงแล้วจุดที่เจอศพแฝดผู้พี่ลอยอยู่ในน้ำ
กับจุดที่เจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายมันห่างกันพอสมควรนะคะ
ทีนี้ค่ะนายอาซันบอกว่าคือเขาก็เพิ่งรู้ว่าผู้ตายเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน
เพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ได้เดือนเดียว
ก็เลยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเราเพิ่มเติมคือเขาแค่ไปเจอศพแค่นั้นเอง
คือไม่ได้รู้จักกับผู้ตายถึงแม้ว่าจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็ตาม
ส่วนวันนี้นะครับ ในส่วนของแฝดน้องนายมานนท์นะครับท่านผู้ชมครับ
ญาติก็ รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางขวนอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง
นี่ฮะ แม่เพิ่งเผาศพพี่ชาย นี่มารับศพน้องชาย เอามาบำเพ็ญกุศลอีกเนี่ยฮะ ค่ะ

แม่ไม่ถึงเลย
แม่ก็มั่นใจว่าลูกชายถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแน่นะครับ
ทั้งสองศพนะครับท่านผู้ชมครับ มานพกับมานนท์นามสกุลคงจันทร์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นฝาแฝดกันนะครับ
มานพแฝดพี่ชื่อเล่นชื่อเอ็นนะฮะส่วนแฝดน้องนายมานนท์เนี่ยชื่อเล่นชื่อเคนนะครับ
วันนี้ตำรวจสพปากพยูนได้มาสอบปากคำคนในครอบครัวของผู้ตายทั้งสองศพนะฮะ
จะได้หาสาเหตุมูลเหตุต่างว่าถ้าเป็นการฆาตกรรมเนี่ยมันจะมาจากเรื่องอะไร
ทั้งสองคนไม่มีอาชีพที่แน่นอนนะฮะ

มีบางคนบอกว่าทั้งคู่ชอบลักเล็กขโมยน้อย
อันนี้คำกล่าวอ้างของทางผู้ที่เขาให้ข้อมูลนะ
แต่ถ้าจะดูแล้วมีคดีเนี่ยก็คือนายมานนท์แฝดน้อง
เพราะว่าเคยถูกแจ้งความคดีรักทรัพย์อยู่หลายคดี
ล่าสุดยี่สิบพฤศจิกายนเพิ่งถูกแจ้งความคดีลักทรัพย์ไปลักมะนาวของชาวบ้าน นะฮะ ค่ะ
ผลมะนาวมะนาวที่เขาปลูกเอาไว้ แต่ตำรวจยังไม่ได้เรียกไปสอบสวนนะฮะก็มาเป็นศพก่อนนะครับ
ตามรายงานระบุว่า มีคนเห็นรถกระบะคันหนึ่งนะครับ
ขับไปตามเส้นทางถนนหมู่หกตะบนฝาละมีอำเภอปากพยูน พื้นที่ที่พบศพ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรถของคนร้าย ท้ายกระบะ สันนิษฐานว่าจะต้องมีศพของฝาแฝดทั้งคู่อยู่
แล้วก็มีจักรยานยนต์ที่ขี่กันไปด้วย หลังจากนั้นคนร้ายเอาศพของนายมานนท์แฝดน้อง
ไปยัดใส่ไว้ในคลองไส้ไก่ก่อนมีท่อบล็อกอยู่นะครับ
แล้วขับรถไปอีกหกร้อยเมตรเอาศพของแฝดพี่นายมานพไปทิ้งที่ฝ่ายน้ำล้น
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ด้วย นายอนันต์แก้วกูลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าประเด็นที่ศพของนายมานนท์
ไหลไปโผล่ที่คลองไส้ไก่เนี่ยถ้าเกิดจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ตกฝ่ายน้ำล้น
แล้วเสียชีวิตทั้งคู่เนี่ยนะแล้วศพของแฝดน้องนายมานนท์จะไปโผล่ที่คลองไส้ไก่เนี่ย
ผู้ใหญ่อ่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอนันต์บอกว่าดูแล้วยากมาก อืม เพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ย
เป็นเส้นทางที่มันไกลจากฝ่ายน้ำล้นมันคนละทางกันกับคลองไส้ไก่
คิดว่าต้องเป็นเรื่องของฆาตกรรมแล้วคนร้ายเอาศพไปทิ้งแยกกันเพื่ออำพลางคดีมากกว่า
นั่นคือทางได้ไกลกับทางงานนั้น มันจะลงมาจุดจบตรงนี้เลย
ย้อนใช่ไหมคะลักษณะถ้าจะไหลเนี่ย
ยอดขึ้นเลยมันถึงมันดีขึ้นเผื่อ
น้ำมันไหลย้อนไม่ได้พัด ขึ้นไปไม่ได้ ครับใช่ใช่ครับ

เท่ากับว่าจากการพบศพของทั้งคู่นะครับ
พฤศจิกายนมีชาวบ้านพบศพนายมานพแฝดพี่ที่ฝ่ายน้ำล้น
สภาพนอนหงายอยู่กลางน้ำจักรยานยนต์อยู่ในน้ำ
แต่อยู่ริมตลิ่งห่างศพยี่สิบเมตร
ลงความเห็นว่านายมานพเสียชีวิตจากการจมน้ำ

ส่งศพมาให้ญาติชาปนกิจไปแล้ว
มาอีกเจ็ดวันก็คือห้าธันวาคม
พบศพนายมานนท์แฝดน้องอยู่ในท่อบล็อกของคลองไส้ไก่
สภาพศพคือคว่ำหน้าโผล่ขึ้นมาแค่เท้าขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง
สภาพศพศีรษะด้านหลังมีรอยฟกช้ำนะฮะ
แล้วก็แพทย์สันนิษฐานชนะสูตรนะฮะแพทย์ชนสูตรระบุว่า
กระโหลกร้าวคล้ายถูกของแข็งทุบตีเข้าไป
รับศพมาบำเพ็ญกุศลวันนี้
ค่ะ ทีนี้ค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่า
มีคนให้ข้อมูลมาว่าคาดว่าสาเหตุที่นำมา
ซึ่งเหตุฆาตกรรมนี้เป็นเพราะว่าแฝดน้อง
เคยมีคดี เกี่ยวกับเรื่องของการลักทรัพย์ ครับ
เพราะว่าลักเล็กขโมยน้อย เราก็ไปถามเรื่องนี้ ครับ
จากพ่อของผู้ตายนะคะคุณพ่ออนันต์คงจันทร์ค่ะ
คือคุณพ่อย้อนเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนว่าตอนแรกเลย
พ่อคิดว่าเป็นอุบัติเหตุเพราะว่าฝาแฝดคู่นี้
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้านทั้งคู่
แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขี่ใครเป็นคนซ้อน
แต่พอไปพบศพแฝดพี่แต่ไม่เจอศพแฝดน้องสักทีอะไรแบบนี้
ก็เลยเริ่มสงสัยครับทีนี้ค่ะพ่อก็เลยบอกว่าเป็นการคาดการณ์นะ
คาดว่าสาเหตุของเหตุฆาตกรรมนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับคดี
เล็กขโมยน้อยของแฝดน้องอะค่ะแต่พ่อบอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้และก็เป็นไปไม่ได้ด้วย
พ่อบอกว่าครึ่งครึ่งพ่อให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
ว่าจริงแล้วนิสัยของแฝดน้องเนี่ย ก็ชอบลักเล็กขโมยน้อยนั่นแหละ
ก็ไปก่อเหตุขโมยมะนาวของเพื่อนบ้านจริงถูกแจ้งความเมื่อยี่สิบพฤศจิกายน
ทางบ้านก็บอกว่าให้ไปมอบตัวแต่แฝดน้องไม่ยอมไป
พ่อบอกว่าคือไปขโมยของอะจริงแต่โอ้โหสาเหตุแค่นี้เหรอ
แค่ไปขโมยมะนาวอะถึงขั้นต้องคนร้ายมาก่อเหตุ
ฆ่าทั้งคู่ฝาแฝดให้ตายพ่อบอกว่ามันจะเป็นถึงขั้นนั้นเลยเหรอ ครับ
คือพ่อบอกว่าสาเหตุน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวปัญหาส่วนตัวของแฝดน้องมากกว่า
เพราะแฝดน้องอะดื้อแต่แฝดพี่เขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
ทำงานอย่างเดียวไม่เคยสร้างปัญหาแต่อาจจะเป็นเพราะว่าจังหวะออกไปด้วยกันทั้งคู่
อยู่ด้วยกันก็เลยเนี่ยตายทั้งคู่เลย
เดี๋ยวหลังนี้ก็มวยน้อยครับ ครับ อืม เรื่องเรื่องว่าหลัก เรื่องหลักอะไรคะตอนนั้น อ่าก็มัน อ่ามีมัน

ตั้งแต่เล็ก อืม ซึ่งก็ถูกจับ ติดติดติดคุกไหมตอนนั้น ครับ ไม่ไม่มันยังไม่ได้ติดคุกครับเพียงแต่ว่า
เรื่องอยู่ที่โรงพักเลยครับ ก็เสียค่าปรับไปได้ไป ไม่ครับ

เขาแย่ไปหมอบตัวซึ่งลงไม่ไปครับมันดื้อ
ครับ คือคนคนน้องนี่จะมีนิสัยแบบนั้น อืม แล้ว เอ่อข้องในบ้านหรือว่าเครือญาติอะน้องน้องเป็นแบบนั้นไหม ครับ ครับ ไม่ครับไม่
แล้วคนผีอะคะ คนผีนี่ก็
กับตัวน้องนะครับผมมันอยู่ที่อยู่ครับ
คือมะนาวที่ มานนท์ไปเอาของชาวบ้านเข้ามาเนี่ยก็

วันนี้คุณระวีการไปเจอกับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของมะนาวด้วยนะฮะเจ้าของสวนมะนาวนะครับ
ชื่อว่าคุณสรินสุวรรณเจริญอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
บอกว่าเมื่อยี่สิบพฤศจิกายนนะ วันนั้นเห็นนายมานนท์แฝดน้อง
กำลังลากถุงกระสอบที่มีผลมะนาวสิบเก้ากิโลกรัมออกจากสวนของเธอฮะ
เธอก็วิ่งไปดูนายมานนท์พอเห็นเธอมาแล้วสอบถามก็ยอมรับว่ามาขโมยมะนาวจริง
เธอก็พาตัวนายมานนท์ขึ้นรถกระบะไปที่บ้านของนายมานนท์เอง
เพื่อไปคุยกับพ่อของนายมานนท์ ระหว่างที่จอดอยู่ที่หน้าบ้าน
นายมานนท์ฉวยจังหวะเปิดประตูรถแล้ววิ่งหนีไปเลยฮะ
นี่ฮะ ส่วนพ่อเนี่ยบอกว่าแจ้งความได้เลยแล้วกัน
เพราะว่าพ่อเองก็สุดทนแล้วกับพฤติกรรมของลูกชาย
บ้านญาติพี่ก็เรียกพ่อเขา พอตะโกนเรียกพ่อเขาเปิดประตูอีกฝั่งอีกฝั่งออกค่ะวิ่งหนีออก
กลับมาจากงานก่อสร้างก็ทำงานเหนื่อยมากเลยแทนที่มาถึงจะได้อาบน้ำกินข้าวนอน
ต้องมาถึงมาถึงอ้าวไม่รู้ใครมาตามอีกแล้วบอกว่าเคนไปรักของเขา
ก็ต้องมารับเรื่องแบบนี้อีกเขาเลยบอกไม่ไหวแล้วให้ติดคุก
แต่เจ้าของสวนมะนาวบอกว่าจะถึงขั้นให้เขาไปฆ่าไปแกล้งเนี่ยคงไม่ใช่อะ
พอมารู้ข่าวว่านายมานนท์แฝดน้องเสียชีวิตนี่ก็ตกใจนะครับแต่คิดว่าถ้าจะเกี่ยวข้อง
ถ้าจะมาจากเรื่องลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะว่ามีเจ้าทุกข์มาพูดกันหนาหูว่านายมานนท์เนี่ยไปขโมยของเขาบ่อย
ทีนี้ค่ะคดีนี้ก็ต้องเทน้ำหนักไปที่พฤติกรรมของแฝดน้อง
ซึ่งก็คือนายมานนท์นะคะ ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับ ครับ
อดีตภรรยาของนายมานนท์แฝดน้องอะค่ะอดีตภรรยาก็เลยให้ข้อมูลมาเยอะเลย
ว่านายมานนท์เนี่ยนะนอกจากชอบลักเล็กขโมยน้อยแล้วเนี่ย
ก็เคยมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดด้วยอ่าแล้วไอ้เรื่องลักเล็กขโมยน้อยเนี่ย
โอ้โหผู้เสียหายเป็นสิบสิบรายที่เขาไปแจ้งความดำเนินคดี
กับนายมานนท์แฝดน้องอะ ไม่ใช่แค่มะนาว ไม่ใช่แค่มะนาว
คือเป็นสิบสิบรายเลยนะคะเนี่ยค่ะอดีตภรรยาของนายมานนท์แฝดน้องนะคะ
เธอเล่าให้ฟังว่าอยู่กินกับนายมานนท์มาเป็นสิบปี
มีลูกด้วยกันสี่คนแต่แยกทางกันไปได้สักปีนึงแล้วอะค่ะ
ตัวเองก็กลับไปอยู่บ้านแต่ว่าก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กันนี่แหละ
เธอเล่าให้ฟังว่าวันเสาร์ที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนายมานนท์ยังไปหาลูกอยู่เลย
วันนั้นเป็นวันที่เจอหน้ากันเป็นครั้งสุดท้าย
บอกว่าตอนแรกที่เจอศพแฝดพี่เธอก็หวั่นใจแล้วแหละ
โอ้โหเจอศพแฝดพี่แล้วแฝดน้องที่เป็นอดีตสามีเธอจะตายด้วยหรือเปล่า
สุดท้ายก็ตายด้วยจริงจริงเธอบอกว่าที่ตัดสินใจเลิกรากับนายมานนท์
ก็เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยค่ะนายมานนท์ชอบลักเล็กขโมยน้อย
แล้วก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ยาไอซ์ค่ะเมื่อปี สองพันห้า
เคยถูกจับมาแล้วด้วยครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่เลิกเสพยาสักที
เธอเองบอกว่าก็พยายามห้ามนะเธอก็ห้ามญาติก็ห้าม
แต่นายมานนท์ไม่ฟังเชื่อว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ
นายมานนท์อาจจะไปทำอะไรไม่ถูกใจใครเข้าอะก็เลยถูกทำร้าย
แต่แฝดพี่ไปด้วยกันแฝดพี่อาจจะซวยไปด้วยก็เลยเสียชีวิตไปด้วย
ประมาณนั้นนะคิดว่านะกังวลมากเลย คิดคิดไหมว่าเขาไปไหน ต้นเลยก็นะ ก็ว่าคิดว่าพี่ตายเลยน้องคงไม่รอดนะเราคิดว่านะนั่นเลย ก็ว่าตำรวจก็ต้องตำรวจตั้งคู่ใช่ไหมก็นิสัยดีนะแต่ว่าหลังๆแก
มันนั่นใช่ไหม ติดยาแล้วมันใช่ไหมอืมตั้งแต่หลักเล็กขโมยหน่อยแล้วมันเนี่ย
ทางตำรวจสพปากพยูนบอกแบบนี้นะคะ
หลังจากสอบปากคำญาติและพยานแวดล้อม
ก็ให้น้ำหนักไปที่เหตุฆาตกรรม
พยานหลักฐานที่จะชี้ชัดถึงพฤติการของคนร้าย
ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนค่ะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียด
ในส่วนของการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
ทางญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ใกล้กับที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดแต่

ทีมข่าวของเราแอบกระซิบมาว่ากล้องอะมี
แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ในจุดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้หรือเปล่า
คือต้องรอตรวจสอบก่อนครับ